มาที่สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ
แล้วก็สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับ
ตั้งข้อสงสัยทีมชาติเมียนมาร์นะครับ
อาจจะผัวพันกับการล็อกผลการแข่งขัน
เปิดรังถล่มทีมชาติเมียนมาร์ไปเจ็ดประตูต่อศูนย์ เจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับ
ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบ นัดที่
เมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมานะครับ
ได้ทำการสอบสวนผู้เล่นในแมทดังกล่าวแปดคนด้วยกันนะครับ
ด้วยการเปิดคลิปวิดีโอแล้วก็เช็คข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
อย่างไรก็ตามการสอบสวนในลักษณะนี้
ถือเป็นเรื่องปกติในวงการฟุตบอลทั่วโลกนะครับ
หากมีการล้มบอลหรือเหตุผิดปกติในเกมอย่างไร
จะมีการแจ้งให้ทราบเพื่อทำการลงโทษต่อไปนะครับ
หากกระบวนการสอบสวนพบว่าผิดจริงนะครับ
นักเตะที่เกี่ยวข้องกับการล็อกผล
ถูกลงโทษห้ามเล่นฟุตบอลตลอดชีวิตเลยนะครับ
แล้วก็ทีมชาติเมียนมาร์อาจจะถูกตัดสิทธิ์
แต่อย่างไรก็ตามนะตอนนี้เป็นเพียงแค่การอาจจะเท่านั้น
เพราะว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนกันอยู่
ก็ต้องรอการแจ้งอย่างเป็นทางการนะคะ
ว่าสุดท้ายจะผิดจริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นแค่การตั้งข้อสงสัยแล้วก็ไม่มีอะไร